คือเรื่องขี้หมาจริงเบิร์ตไม่ได้พูดเล่น

เพื่อนบ้านมหาภัยสาดขี้หมาโยนข้ามรั้ว

เป็นแบบนั้น เลยอะไรฮะ ขอ อย่างหนึ่งได้ไหมอย่าเปิดบ่อยได้ ไหมเล่าแบบว่าเล่าแบบอย่าให้เปิดภาพขี้หมาบ่อยในตอนที่กิน ข้าวแบบเนี้ย ได้ไหม เออ หรอ นั่นน่ะสาดน้ำมา

แล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวจะมีกระสอบใส่

เจ้าของบ้านตั้งกล้องเลยตั้งกล้องจะมาฟ้องชาวโลกเลย
ให้เห็นพฤติกรรมของเพื่อนบ้านผู้หญิงนะครับ
ที่เริ่มจากการสาดน้ำก่อนสู้
แล้วก็ยื่นถุงสีส้มออกมาแล้วเทลงมา
ในนั้นคืออะไรระเบิร์ตโอ้โหน้ำแข็งพี่ขออภัยมันถึงท่อน
อีกแล้วขี้หมาจำนวนมากครับนะฮะผู้เสียหายนำคลิปนี้
มาโพสต์ในกลุ่มข่าวสารคนปากเกร็ด คือไม่ใช่แค่เจ้าของบ้านที่โพสต์
รูปภาพขี้หมานะที่ถูกเทลงมาที่บ้านของตัวเองเพียบ ยังมีรูปคน
ก่อเหตุด้วยเป็นผู้หญิงอายุประมาณสักเท่าไหร่ดูดิดูดิ
อายุสักสี่สิบได้มั้งยืนอยู่ที่รั้วแล้วชะโงกหน้านี่ครับนี่
เมื่อกี้ฉันทิ้งลงไปเองดูผลงานด้วยโอ้โหคุณผู้ชมขออภัย
นะครับ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเป็นแบบนี้มา มาปีกว่าแล้ว
โห ปีกว่าแล้วดูหน้าพี่เขาดูหน้าพี่เขา เรื่องนี้เกิดขึ้นที่
ตะบนบางพูดอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีครับพี่ทองพันธ์ศรีหาเวท
อายุสี่สิบผู้เสียหายเล่าบอกว่า เช่าบ้านหลังนี้ห้าปีแล้วนะ
ช่วงแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าคุณปุ๊กคุณปุ๊กเป็นใคร
เจ้าของบ้านนิสัยดีแต่ระยะหลังน้องสาวของคุณปุ๊ก
ก็คือคู่กรณีนี่แหละมาอยู่ครับมาอยู่แล้วมีพฤติกรรม
อย่างที่รายงานข่าวไป ปัญหานี้เกิดขึ้นมาปีกว่าแล้วอีกทั้งคู่กรณี
มากล่าวหาว่าเขาเป็นขโมยนะครับ แล้วทุกเช้าเนี่ย
เขาจะไปส่งลูกชายหกขวบที่โรงเรียนก็จะถูกสาดน้ำ
สูดน้ำจนลูกชายหลอนจนลูกชายกลัวแล้ว
ที่ผ่านมาเคยแจ้งตำรวจแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้มาเอาผิดอะไร

พี่สาวเขาก็มาถามว่าน้องเขาเป็นไรครับ
ทั้งที่เขาก็รู้แล้วว่าน้องสาวเขาเป็นยังไง
เขาจะรู้ดีกว่าผมอีกครับส่วนตัวผมคิดว่า
จิตหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นประสาทไม่รู้นะครับ

เราจะย้ายออกหรือจะให้เขาย้ายออกหรือจะขอให้เขาเลิกทำ

เพราะผมก็อยู่นี่มานานมันมันสะดวกทุกอย่างครับอยู่นี่

พี่เบิร์ตเมื่อกี้เห็นป้ายอะไรอะ
ไม่รู้แถวนั้นมีใครตัวเตี้ยหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้
นี่เขาติดไว้แล้วเป็นข้อความนะ

ข้างล่างเขียนว่าระวังขโมยตัวเตี้ยเข้าบ้าน

กฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมซื่อสัตว์มีกินมีใช้ไม่หมด
คุณผู้ชมเรามาแกะรอยมาสืบจากข้อความที่เขาติดหน้าบ้าน
ว่าเขาเขาจะเป็นคนยังไงนะฮะ
นางสาวเอคู่กรณีนะครับติดวาดป้ายไว้แบบนี้ได้อ่านไปแล้ว
เจ้าตัวบอกว่าเขาเนี่ยเลี้ยงหมาไว้หนึ่งตัวแมวหนึ่งตัว

แต่ไม่เคยนะอย่ามากล่าวหาฉันนะ
ฉันไม่เคยเอาขี้หมาใส่กระสอบเทไปที่บ้านหลังนั้น

แต่แต่อะไรครับจะฟังต้องฟัง
เพราะว่าเป็นคู่กรณีกันต้องฟังท่านด้วย
เพราะว่าอีกฝ่ายเลี้ยงหมาไว้สองตัว
เอาขี้หมามาเทใส่บ้านเธอ

แล้วที่สาดน้ำตอนเช้าเนี่ยไม่ได้ตั้งใจสาดเด็กหรอกนะ

แค้นที่มาขโมยของในบ้าน

แต่เมื่อกี้เห็นป้ายในบ้านนะติดไว้ด้วย

อะไรนะกางเกงในบ้านหายบ่อยอะไรสักอย่าง

คุณผู้ชมเขาพยายามบอกต่อสังคมว่าเขาโดนอะไร

คือเราก็ถามว่าแล้วน้ำเนี่ยโอเคล่ะ
จะหยุดสาดไหมลองฟังดูฮะ
เขามีโยนสัตว์เศษอาหารมาที่กำแพงหรือสัตว์อะไรเหม็นๆน่ะก่อนอันนี้มีโยนหมูเน่าบนหลังคา แล้วเมื่อเมื่อวานสองวันเอง โยนกองกองเอือสองก้อนหลังบ้านเออ คือบ่อยบ่อยเออใช่
ก็คือแบบเหมือนว่าเราก็ไม่พอใจแล้วก็สาดน้ำคือเขาจอดด่าใช่ไหมคะแล้วพี่ก็
สาดน้ำไล่พ่อเขาพ่อพ่อเขาก็ไม่ยอมไป คือคือน้ำเปล่าไม่ไม่ได้มีน้ำสกปรกอะไร คือว่าอย่ามายุ่งอย่ามา
ฉันต่างคนต่างไป ค่ะ เรื่องที่ว่าปลาขี้หมา หลังบ้านเนี่ยอันนั้นเรายืนยันว่าเราไม่ได้กลั่นแกล้ง ใช่อันนั้นนั่นคือพี่สาน้ำเฉยๆ

อย่าเข้ามาใกล้บ้านฉันเพราะรู้ว่าเป็นเขา

เนี่ยที่พังเนี่ยหลังคาด้วยแล้วข้างบนด้วย

จ๋าแจ่มสีก็เดินถามเพื่อนบ้าน

เพื่อนบ้านที่เห็นพฤติกรรมบอกสงสารเด็ก
คือตอนเช้าเนี่ยนางสาวเอจะยืนถือสายยางรอเลยนะ
แล้วด่าด่าตั้งแต่เช้าตู่พระอาทิตย์ขึ้น

บอกว่าด่าตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นน่ะ
นะแต่เพื่อนบ้านก็ไม่อยากตอบโต้

จะพาไปรักษาจะพาไปยังไงก็ว่ากันไป

คุณผู้ชมมันก็ทำให้อดสงสัย

หรือพี่เขาเนี่ยพี่ผู้หญิงคนนี้ที่คุณจ๋าก็คุยอยู่ด้วยนะ

อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะ อันนี้ตั้งข้อสังเกตนะเพราะว่าหมอ
เพราะว่าหมอจิตเวทเองก็เคยบอกว่า